คุณผู้ชมครับปัญหาหนึ่งในสังคมไทยที่มันนำมาสู่ความรุนแรง
ก็คือเรื่องของการขอเลิกแล้วไม่ยอมเลิก
โดยเฉพาะฝ่ายชายที่เป็นคนก่อเหตุนะนะ
อย่างเช่นกรณีนี้นะครับมีหญิงสาวคนหนึ่ง
เธอเป็นแดนเซอร์สาวในทีมของคุณเป๊กกี้ศรีธัญญา
พิธีกรสาวดาราสาวชื่อดัง
ส่วนนี้คือคุณบุ๋มปนัดดา นะที่คุณเป๊กกี้เนี่ยต้องพาลูกทีมเนี่ย ค่ะ
ที่เป็นแดนเซอร์ไปขอความช่วยเหลือ
นี่คือบ้านของเธอนะฮะบ้านของแดนเซอร์สาวคนนี้
ในบ้านเนี่ยมีอดีตแฟนที่ขอเลิกไปแล้วไม่ยอมเลิกอยู่ในบ้าน

อยู่นู่นเห็นไหมประกาศิษย์นั่นนุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่นะ
เขาขอเลิกไปแล้วฮะแอบปั๊มกุญแจไว้
แล้วก็ไขประตูเข้ามาอยู่ในบ้านแบบทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอาละคบหานะเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกัน
พออยู่ด้วยกันพักเดียวดีได้พักเดียวลายออกทำร้ายร่างกาย
ขอเลิก ไล่ออกไปจากบ้าน
หายไปแป๊บเดียวแอบไขกุญแจเข้ามาอยู่ในบ้าน
แล้วรอบนี้พอไล่ไม่ไปทำร้ายเธออีกบีบคอเธอแทบตาย
นี่คุณบุ๋มปนัดดามาถึงก็ต้องมาเจรจานะฮะทุกผู้ชมครับ
นี่ผู้ชายคนนี้นะฮะนี่ดูน้องก้ามปูแดนเซอร์ในทีมของคุณเป๊กกี้ศรีธัญญา
ดูคอดิน้องมิ้น เป็นรอยหมดเลยอะค่ะ
ขอเลิกแล้วไม่ยอมเลิกประกาศิษย์วัยสามสิบสามปีอดีตแฟนนุ่ม
นี่เข้ามาอยู่ในบ้านพัก คุณบุ๋มปนัดดาก็เลยเรียกลงมาคุยนะฮะ
ให้ไปใส่เสื้อพ่งเสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อน
ประกาศิษย์นี้เขาก็ อ้างว่าอย่างนี้ฮะ
เขายอมรับว่าเขาเคยถูกฝ่ายหญิงเนี่ยไล่ออกจากบ้านมาแล้ว
แต่ที่ต้องกลับมาอยู่อีกเนี่ยเพราะต้องการจะง้อขอคืนดี
การอันนี้เรียกบุกลุกไหมอะพี่อุ๋ย
คือจะง้อต้องทำตัวดีแล้วให้เขายินยอมพร้อมใจก่อนใช่ไหม

และไอ้ที่ว่ามาง้อเนี่ยแล้วมาทำร้ายเขาอีกรอบนึงเนี่ย
ประกาศิษย์อ้างว่าก็ผมถูกยั่วยุจนทนไม่ไหวพลั้งมือ
นี่มันไม่ได้ทำรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะ ทำอะไรบ้างอาจารย์ประกาศิษย์
แต่ฝ่ายหญิงดู ไม่รุนแรงเหรอ
เป็นรอยทั้งตัวนี่ที่คออีก แล้วอ้างว่าใครใครเขาก็ทำกันพี่บุ๋ม

ส่วนก่อนหน้านี้ที่เคยเตะหมาฝ่ายหญิงเขาตายไปตัวนึงเนี่ย

ก็เลยนี่หมาตัวนี้นี่เห็นไหมฮะ

น้องก็ตัวนิดเดียวเองอะ

วันนี้ถ้ามีคนอื่นเขาเมาแล้วเขาเตะคุณตายบ้างนี่คือยังไง

ทางประกาศิษย์เนี่ยสุดท้ายเนี่ยพอคุณบุ๋มปนัดดามาอย่างนี้นะฮะ
คุณบุ๋มปนัดดาที่เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิองค์กรทำดีเนี่ย
ก็เลยยอมฮะยอมออกจากบ้าน
แต่จังหวะกำลังจะไปขึ้นรถ
คุณเป๊กกี้มาถึงพอดีนี่

จริง เพราะเรื่องนี้จะไม่ใช่แค่ตำรวจแล้ว
ถ้ามาที่นี่อีกถ้าเห็นอีกตรงนี้

ไม่ใจเย็นหรอก หน้าตัว คุณเป๊กกี้เดือดมาก

ส่วนใหญ่แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ทำก็เข้าคุกกันหมดเลยนะคะ

ทางหญิงสาวผู้เสียหายเนี่ยนะก็คือ

กับประกาศิษย์เนี่ยมาสี่ปี

เธอถูกทำร้ายทุกทีนับครั้งไม่ถ้วน

สุดท้ายเธอตัดสินใจขอเลิก พอขอเลิกแล้วไล่ออกจากบ้าน ค่ะ
แอบปั๊มกุญแจเอาไว้แล้วก็ไขบ้านเข้ามาอยู่ในบ้าน
รอบนี้เนี่ยไล่ยังไงก็ไม่ไป ใช้ชีวิตอยู่แบบอาบน้ำอาบท่า ตีเนียนเลย
กินอยู่แบบเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับว่าเราไม่ได้เลิกกัน
แล้วเราไม่ได้ถูกไล่ออกไป แล้วสุดท้ายเนี่ยรอบเนี้ยพอไล่อีก อืม
ทำร้ายเธออีกบีบคอเธอเกือบตายฮะ นี่เธอก็เลยไปบอกคุณเป๊กกี้
คุณเป๊กกี้ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากคุณบุ๋มปนัดดา
กันหรือว่าหนูต้องแบบเหมือนจะไปจากเขาอยากจะเลิกกับเขาเขาจะตัดสินใจลงมือทุกครั้งค่ะ ใช่แล้วเขาก็จะให้เหตุผลหนูตลอดว่าเพราะเขาไม่อยากเสียหนูไปเขารักหนูเขากลัวหนูจะทำเหมือนคนเก่าอะไร ลงมือทำร้ายน้อง
เขาแบบพยายามแบบอ้างอดีตว่าเขาเจอความสัมพันธ์แย่มานะหนูต้องเข้าใจเขาสิอย่างเงี้ย
หลักๆเขาก็จะบีบที่คอค่ะเขาจะมุ่งเน้นมาที่คอบีบที่คอ
แล้วก็เอาช่วงเนี้ยค่ะ กระแทกที่หน้าหนู หรือไม่ก็จับพยายามจับจับบิดหัวหนูอะค่ะ หรือไม่ก็กระชากผมหนูอย่างเงี้ยค่ะ เออ ไล่ยังไงก็ไม่ไปน้องมิ้น พี่ก็เคยเจอลักษณะค่ะ
ไล่ไม่ไปเหมือนกันไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไง ที่เจอราดไม่ไป ไล่ไม่ลง นี่เปรียบเทียบกับคนคนนี้ได้เหมือนกันไหม คุณเป๊กกี้โอ้โหใส่ใหญ่เลยนะคุณเป๊กกี้มาถึงอะ อะไรเหรอ คือเขาบอกมันไม่ใช่ครั้งแรกเขาโมโหแทนอะ ก็โอ้โหสี่ปีทำร้ายเขาตลอดอะ
ดีแค่ปีแรกปีเดียวเตะหมาเขาตายไป ตัวหนึ่งไม่ใจเย็น หรอก
พอไล่ออกไปแล้วเนี่ยขอเลิกคือแจ้งความแล้วคดีไม่คืบนะฮะ
เรื่องที่ว่าเคยทำร้ายเธอแล้วเตะหมาเธอตาย

พอแจ้งความแล้วคดีไม่คืบแล้วมันเป็นอย่างนี้
ปั๊มกุญแจแล้วย้อนกลับเข้ามา

โอ้โหนี่ฮะ คุณบุ๋มต้องเข้ามาแบบแม่ให้ใจเย็นไว้ก่อน
คุณเป๊กกี้บอกว่าที่ผ่านมาก้ามปูเนี่ยแดนเซอร์ในทีมของเธอเนี่ย

คือมาทำงานเนี่ยมีรอยช้ำมีบาดแผลให้เห็นเป็นประจำ
จนกระทั่งเช้าเมื่อวานนี้ก้ามปูก็โทรมาบอกบอกไม่ไหวแล้วพี่
มันเป็นอย่างนี้แอบปั๊มกุญแจแอบเข้ามาแล้วบีบคอเกือบตาย
ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากคุณบุ๋มปนัดดา
คุณเป๊กกี้บอกว่าไม่ว่าจะเหตุผลข้ออ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเขาใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดครั้งนี้ไม่มีใครมาช่วยเนี่ย
แล้วยังอยู่ในบ้านเขาอย่างนี้ไล่ยังไงก็ไม่ไปเนี่ย
แสดงว่าก้ามปูต้องถูกทำร้ายแบบไม่รู้จบเหรอ

ทั้งที่เขาไม่อยู่ด้วยแล้วเขาอยากเลิกเขาขอเลิกเขาอยู่ด้วยไม่ได้อะ
ตอนนี้สภาพจิตใจของคุณก้ามปูเนี่ยย่ำแย่มากหวาดระแวงตลอดเลยนะฮะ
เพราะต่อให้ไล่ไปวันนี้เนี่ยมันขนข้าวขนของนั่งแท็กซี่ออกไปแล้ว
เนี่ย แล้วเกิดกลับมาไขประตูใหม่อีกอะ นั่นไง

หรือเดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นกลอนประตูแบบดิจิทัลไหมคะใส่รหัสอะไรอย่างนี้ดีไหม

เนี่ยตำรวจเขาคุณบุ๋มเขาก็บอกแล้วตำรวจก็มาช่วยไล่เนี่ย อืม
เขาขอร้องให้เป๊กช่วยบอกว่ารอบนี้หนูขอล่ะพี่ช่วยหนูเถอะ
ถ้าหนูยังอยู่ตรงนี้เขาต้องทำหนูตายสักวันหนึ่ง
คิดดูดิค่ะแล้วตัวนิดเดียวจะต้องอยู่กับความหวัดระแวง
ซึ่งมันน่ากลัวมากนะมันน่ากลัวมากนะที่จะต้องสู้กับตรงนี้
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ากฎหมายที่เขาจะโดนลงโทษหรืออะไรก็ตาม
เขาจะโดนหนักแค่ไหนแล้วไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้
อีกกี่ปีเขาจะย้อนกลับมาหรือเปล่า
นี่ไงนี่คือสิ่งที่เราต้องมานั่งกังวลใช่ไหม

ทำไมก็เขาไม่อยากอยู่ด้วยแล้วจะไปอะไรเขาใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับคุณบุ๋มปนัดดาบอกว่าเท่าที่ได้คุยกับฝ่ายชายเนี่ยนะฮะ

ตอนที่ไปเจอในบ้านแล้วก็บอกให้ออกมาแล้วมาคุยกันเนี่ย
ประกาศิษย์บอกหน้าตาเฉยว่าอ๋อคู่ไหนเขาก็ทะเลาะกันแบบนี้นี่แหละ

เขาก็พยายามสัญหาเหตุผลต่างนานา
สไตล์ผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงค่ะ
ผู้ชายพวกนี้คือจะไม่รู้สึกตัวเองผิดค่ะ
เขาก็จะมีเหตุผลว่าเออเนี่ยนะผมทำเพราะว่ามีปากมีเสียงกัน
พี่ดูปากมันดิมันเป็นอย่างนั้น
แล้วเราบอกแล้วมันต้องจบที่การทำร้ายร่างกายไหม
แต่พี่ไม่เข้าใจต่างคนต่างเมาแล้วมันต้องจบที่ทำร้ายร่างกายไหม
จนกระทั่งเราบี้บี้จนกระทั่งเราต้องเดินเข้าไปหาอย่างที่แบบ
เพราะมันเถียงไม่หยุดจริงเราก็เลยเดินเข้าไป
จนกระทั่งมองหน้าคือแบบ นี่คือเหตุผลได้แค่นี้ใช่ไหม
พี่ไม่เข้าใจหรอกเนี่ยมันก็เป็นโมเมนต์ที่ผู้ชายทุกคนต้องมี
พี่อุ๋ยเขาพาดพิงนะคะนี่ก็เป็นโมเมนต์ที่ผู้ชายทุกคนต้องมี
ก็คงคงไม่ใช่ ทุกคนหรอกมั้ง นี่นี่อันนี้ตอนเถียงเนี่ยตอนเถียงใช่ไหม อืม เออ ครับ
มีเสียงไหม นะคะ แต่ว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไป อยู่ดีๆผมไม่ พี่นึกออกไหมพี่อยู่ดีๆผมจะไปตบไม่มีพี่ แล้วก็มีการคุยยั่วโมโหหรืออะไร

ต่อให้อะไรยังไงแล้วคุณมีสิทธิ์ไปทำร้ายเขาได้ยังไง
อยู่ดีผมจะไปตบเขาทำไมอยู่ดีผมก็ไม่ได้ไปตบเขา

ไม่มี ทาง คือคุณไม่มีทางไหนเลยที่คุณจะสามารถไปทำร้าย ร่างกายเขาได้ พอจบตรง นั้นแชมป์ครับ
ใช่ไหมไม่ว่าคุณจะไม่พอใจเขาขนาดไหนก็แล้วแต่
ทุกผู้ชมครับทางคดีนะฮะทาง คุณก้ามปูก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งความอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะนี่
คุณเป๊กกี้กับคุณบุ๋มมนัดดาก็พาไปนะครับ
ก็นั่งแท็กซี่แล้วก็หายไปแล้วไม่รู้ไปไหนแล้ว ทีนี้ฝ่ายหญิงก็ต้องกังวลอีกอะ มันจะย้อนกลับมาไหมล่ะ ไม่รู้
เหมือนกันนะคะ อืมเพราะอย่างที่บอกติดคุกไปติดกี่ปีหรือโดนปรับแค่เปรียบเทียบปรับยังไง จะไปดักที่ไหนไหมล่ะทีเนี้ยใช่ไหม
แล้วมันจะไม่รู้จะจบยังไงเหมือนกันนะคะ